เรื่องราวของโครงการดีให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
ซึ่งเป็นรางวัลที่สำคัญเป็นรางวัลพระราชทาน
และเป็นรางวัลที่ส่งเสริมให้กำลังใจแก่องค์กรธุรกิจที่มีการพัฒนา
รวมถึงมีการบริหารจัดการด้วยความเป็นเลิศ
แล้วก็เหมาะสมกับการเป็นต้นแบบให้กับองค์กรต่างด้วยนะครับ
วันนี้เรามีเรื่องราวดีให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ใน เจ็ด สาขารางวัลจาก เก้า สาขารางวัล
ได้แก่ความเป็นเลิศด้านการบริหารทางการเงิน
ความเป็นเลิศด้านการจัดการทรัพยากรบุคคล
ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมและการสร้างสรรค์สิ่งใหม่

ความเป็นเลิศด้านสินค้าการบริการ
ความเป็นเลิศด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนความรับผิดชอบต่อสังคม
และเป็นปีแรกกับรางวัลพระราชทานในสาขาความเป็นเลิศด้านการตลาด
ร่วมกับสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศาสตร์ศิลป์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

เพื่อเฟ้นหาองค์กรที่มีการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ
และมีความเหมาะสมที่จะเป็นต้นแบบให้กับองค์กรอื่น

และนำแนวทางมาพัฒนาการบริหารจัดการองค์กรของตนเอง

เราทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะตอบสนองลูกค้าเราจริงๆ
ทำให้คุณภาพลูกค้า คุณภาพชีวิตลูกค้าดีขึ้น

อันนั้นอันนั้นคือสิ่งที่ควรจะอยู่ในใจเสมอ
ส่วนรางวัลเนี่ยจริงก็คือผลพลอยได้
เมื่อเราทำดีแล้วลูกค้าเขาเห็นคุณค่าแล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นผมว่าเราอาจจะไม่ตั้งทงว่าว่า

เราจะพัฒนาตัวของเราหรือบริษัทของเรา

ในขั้นตอนของการคัดเลือกคือผู้บริหารระดับสูง
อย่างเช่นประธานประธานกรรมการบริหาร
ขององค์กรที่เป็นที่ยอมรับในภาคธุรกิจ
ที่มีรายได้สูงสุด หนึ่งพัน องค์กรในประเทศไทย
แบบสำรวจความคิดเห็นที่ทางโครงการจัดทำขึ้น
ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้า
ทางโครงการจะนำข้อมูลจากการสำรวจมาประมวลผล
และเสนอชื่อองค์กรที่ได้รับการคัดเลือก

สำหรับธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
ที่มีความเป็นเลิศด้านการบริหารจัดการ
และเป็นแบบอย่างให้กับองค์กรอื่นเช่นกัน
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน